หมูป่าอาคาเดมี่และเจ้าหน้าที่อีกเยอะเลยคุณ

ยังเฝ้าติดตามข่าวสารของการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่

กับการเพิ่มของสมาชิกสี่หมูป่านี่แหละครับ

ยังให้กำลังใจทีมงานที่อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้า

โอ้โหให้กำลังใจแบบเต็มที่
บอกว่าให้กำลังใจให้จบภารกิจในเร็ววันนะครับ
นี่แหละครับไปดูภาพบรรยากาศนะครับ
อันนี้คือกลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่สอง
กว่า สามสิบ คนของคณะครูศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ
ที่ร่วมกันร้องเพลงบูม
เพื่อส่งกำลังใจให้น้องทีมหมูป่าคาเดมี่ทั้งสิบสามชีวิต
แล้วก็ขอให้ทุกคนกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
ยังกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่คอยช่วยเหลือน้อง
และขอยกจ้องให้ทุกคนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ

น้องเขาบอกว่าต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ
ความเชื่อว่าคนไทยทั่วทั้งประเทศ

ไปฟังเพลงบูมของน้องกันก่อนนะครับ
หมู่ป่าอคาเดมี่สู้สู้

ป่าคาเดมี่สู้สู้หมูป่าคาเดมี่สู้สู้

ละฮะหมูป่าอาคาเดมี่สู้

พาคุณผู้ชมไปต่อเลยที่ขอนแก่นค่ะ
นี่หมูป่า เอฟ ซี

โดยนายจิรษักโชคสิริวัฒนานนท์

ก็เปิดเผยบอกว่าเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ
เตรียมจะเอาไปทำเสื้อทีมฟุตบอลรุ่นพิเศษ
สกรีนด้านหลังเสื้อว่าหมูป่า เอฟ ซี
และ เอฟ ซี หมูป่าอาคาเดมี่

แล้วก็เตรียมที่จะเอาไปสกรีน
เพื่อทำเสื้อร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมหมูป่านะคะ

รวมถึงอุปกรณ์กีฬาไปยังจังหวัดเชียงราย
คือเมื่อน้องกลับมาฝึกซ้อมเมื่อไหร่

เชื่อมั่นด้วยนะคะว่าคนไทยทุกคนทั่วโลก
ร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องทั้งสิบสามคน

เพราะว่าตอนนี้ปฏิบัติภารกิจอย่างสุดกำลังเลย
แล้วก็ขอให้ภารกิจสำเร็จในเร็ววันนะคะ
ไม่ต่างจากที่จังหวัดสุราชธานีนะครับ

ในพื้นที่ชุมชนการเคหาแห่งชาติ

ก็พากันติดตามข่าวการช่วยเหลือทีมหมูป่า

พร้อมทั้งส่งกำลังใจไปให้น้องทั้ง สิบสาม ชีวิต

และออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยโดยเร็วนะครับ
ปิดท้ายกันที่ศูนย์อบรมก่อนอบรมเด็กก่อนเกณฑ์

คณะครูพี่เลี้ยงนำเด็กอนุบาลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
เข้าร่วมทำบุญตักบาทเข้าสารอาหารแห้ง

โดยขอให้ออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
รวมทั้งส่งแรงใจไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่ร่วมปฏิบัติการภารกิจครั้งสำคัญนี้ด้วย
ทุกฝ่ายแล้วให้กำลังใจกันหมดแล้วครับ